คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยแม่
หนุ่มใหญ่ดื่มหนักจัดเต็มคาราเบลเลย
เพราะว่าจัดมาเต็มตั้งแต่การดื่มแล้วใช่ไหม
จนเมาไม้ออแออแอขับรถกระบะเสียหลักนะฮะ
แล้วก็ตัวเองก็ไปล้มกลิ้งล้มหงายอยู่ข้างถนน
พอกู้ภัยมาเอ้าไล่ชกกู้ภัย
พอตำรวจมากระชากเสื้อตำรวจบอกจะมาซ้ำเติมหรือไงคุณผู้ชม

กู้ภัยก็ไม่รู้จะเอายังไงกับผู้ชายคนนี้นะคุณ
ตอนแรกกู้ภัยมาถึงนะ
เขาก็บอกไม่ให้ใครยุ่งอย่ามายุ่งกับผม
กู้ภัยพยายามเข้าไปช่วยเขาวิ่งไล่ชกนะคุณ
พี่กู้ภัยคนหนึ่งวิ่งหนีแทบไม่ทันเลยฮะ
แต่ตอนหลังกลิ้งไปกลิ้งมาแล้วบอกว่า
เป็นคนไทยหรือเปล่าเนี่ยไม่มีใครมาช่วยผมเลยหรือไง
พอตำรวจมาถึงตำรวจก็มาเจรจาบอกว่าจะมาช่วย
ปรากฏว่าเขากระชากเสื้อตำรวจมีไหมตอนตำรวจมาถึงนะฮะ
เขาหาว่าตำรวจจะมาซ้ำเติมอีกซะงั้นคุณ
ตำรวจจะเข้ามาช่วยก็หาว่าจะซ้ำเติมอีกนะครับ
นี่มีภาพตอนตำรวจมาใช่ไหม
คุณผู้ชมฟังเสียงตอนที่ตำรวจมาหน่อยแล้วกันนะครับ
โอ้โหปรีเข้าใส่ตำรวจเลย

คือจุดเกิดเหตุเป็นเส้นอำเภอเขาคิชกูธ

เพราะว่ากู้ภัยเองตำรวจเองได้รับแจ้งนะครับ
ทะเบียนบ่อใบไม้วแหวนหกสองสามสี่จันทบุรีเนี่ย
ประสบอุบัติเหตุฉลับตกข้างทาง
แล้วพบชายคนนี้อยู่ในอาการบาดเจ็บ
แต่เขามีอาการมึนเมาอย่างหนักนะฮะ

และจะชกกู้ภัยด้วยซ้ำนะครับ
พอตำรวจมาก็ก่อเหตุการณ์แบบนี้แหละฮะ

ชายคนนี้ไม่ได้ถูกดำเนินคดีนะ

พอเช้าวันรุ่งขึ้นได้สติ
เมื่อเช้านี้มารับรถกลับไปแล้ว

ถ้าคุณพี่เห็นข่าวคุณพี่เองนะ
คุณพี่คงจะคิดออกนะว่าคุณพี่เป็นยังไงเมื่อคืนนี้
เพราะเมาแล้วก็ขับรถจนเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะครับ
ใครจะช่วยก็ไม่ยอมให้ช่วยนะฮะ